ช่วงที่ไปเที่ยวมาหลายคนอาจจะกินเที่ยวกันเต็มที่
มันก็จะรู้สึกอึดอัดรู้สึกแน่นเนืองไปนิดนึงนะคุณผู้ชม
แต่มันจะแน่นแน่นแบบไหนแบบนี้หรือเปล่าล่ะคะ
โอ้
ก็ช่างได้หาเพลงมาประกอบเนอะ
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะไปเอง

ยังมีชีวิตอยู่ปกติดีแต่ว่าไม่ไหว

เดี๋ยวถ้าเคลื่อนตัวได้เดี๋ยวจะไปลดน้ำหนักนะคะ

หรือว่าก็อุดมสมบูรณ์แถวนี้

แต่ว่าถ้าใครเจอแบบนี้ดิฉันว่ามีภาวะเหมือนกันนะ

เอาจริงลำตัวนี้ใหญ่กว่าลำต้นต้นไม้ตรงนั้นอีกนะ
จะปีนขึ้นต้นไม้ไปก็ปีนไม่ไหวอะตอนนี้

แห่เป็นแผงโซล่าเซลล์ โอ้โห
รับสัญญาณรับแสงอาทิตย์เหรอคะ